รับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพาเรทบันเทิง

แต่ว่าเรื่องราวในวงการบันเทิงของเรายังคงจัดหนักจัดเต็มเช่นเคย

ถูกต้องแล้วงั้นเรามาเริ่มข่าวแซ่บข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ
สำหรับสาวแตงโมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยว่า
นำเอาภาพบางช่วงบางตอนของงานวิวาของเธอเนี่ย
ซึ่งเป็นภาพจริงของเธอกับหนุ่มโตโนภาคิน
ล่าสุดวันนี้เธอออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้คำตอบถึงประเด็นนี้แล้วนะคะ
เธอจะตอบว่ายังไงไปฟังกันชัดเลยค่ะ
ก็กลายเป็นกระแสขึ้นมาทันทีเมื่อภาพส่วนหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในนั้น
เป็นภาพบรรยากาศงานมั่นของดาราสาวแตงโมพัทรธิดาและอดีตคนรัก
ซึ่งก็ไม่ไหวถูกตั้งคำถามว่าเธอต้องการจะสื่ออะไร
เป็นที่รู้กันดีว่าต้องการส่งไปถึงโตโนภาคินว่าไม่อยากให้ทำอะไรที่กระทบถึงตัวเอง
โดยเจ้าตัวมีคำตอบแบบสั้นแบบเดียวกันทุกคำถามว่าขอข้ามไปก่อน
ถึงที่มาที่ไปของการเจอกันกับนักร้องหนุ่ม
ก่อนจะทิ้งท้ายว่าฝ่ายชายเป็นคนเงียบหายไปเอง
ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกับเหตุการณ์ที่สาวแตงโมเคยเจอ
งานนี้เจ้าตัวจึงไม่ขอออกความคิดเห็น
โดยทิ้งท้ายแต่เพียงว่าจะตอบคำถามที่เกี่ยวกับอดีตคนรัก
เฉพาะเรื่องที่ตัวเองสามารถพูดได้เท่านั้นค่ะ
ก็ยังไม่ได้เห็นค่ะก็ได้เห็น teaser เท่ากับพี่ๆทุกคนแล้วก็ประชาชนทุกคนแล้วก็เรื่อง เอ็ม วี เนี่ยเดี๋ยวรอให้ถึงเวลาที่ เขาเปิดตัวแล้วก็เดี๋ยวเราเราชมพร้อมกันทีเดียวแล้วก็รับทราบราย
ละเอียดพร้อมกันทีเดียวดีกว่าค่ะ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไหมคะว่าภาพเหล่านี้มันจะมีการมาใช้ใน เอ็ม วี เดี๋ยวขอทีเดียวนะคะ
ขอข้ามขอข้ามเป็นเรื่องอื่นก่อนดีกว่าค่ะค่ะ ขอข้ามก่อนค่ะ ก็สำหรับเรื่องน้องแพทนะคะ
ที่ ได้ยินจากพี่ทราบจากพี่ว่า
เขาได้ออกมายืนยันในสิ่งที่เราได้โพสต์ว่ามันเป็นเรื่องจริง
จริงแล้วอันนี้โมไม่ได้ฟังด้วยหูของโมเองนะคะ

ก็อาโมก็ ยังออกความเห็นอะไรตรงนั้นไม่ได้
ขออนุญาตที่จะไม่ต่อความยาวสาวความยืดสำหรับเรื่องนี้แล้วดีกว่าค่ะ

ก็คงจะสงสัยเหมือนกันแหละว่าเออเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า

แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ปล่อยทีเซอร์ออกมากระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเนี่ยกระหึ่มมากเลยนะคะ